ส่วนอีกหนึ่งรายการที่เราถ่ายทอดจบไปแล้วแล้วก็ยัง
หญิงในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีถือว่าเป็นชุด
ที่ฟอร์มดีนะครับ ก็ถือว่าเหนือกว่าในช่วง
เส้นที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นการง่ายนะครับ

แต่ก็ยังได้แชมป์เมื่อวานในการเจอกับเวียดนาม
แต่รายการต่อไปหลังจากนี้จะแข่งขันระดับเอเชียแล้วครับ
เมื่อวานนี้นะครับในการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีครับ
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่
เก้า ก็คือในย่านอาเซียนของเรานี่แหละ
รอบชิงชนะเลิศนะครับทีมชาติไทยเนี่ยเจอกับทีมชาติเวียดนาม
ทั้งสองทีมนี้อย่างที่บอกถือว่าสูสีแล้วก็เป็นชาติมหาอำนาจในย่านอาเซียน
ของการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงนะครับ
เกมนี้ไทยก็ชนะไปแบบสูสีเหมือนกัน สามต่อหนึ่ง เซตก็ถือว่าลุ้นสนุกนะครับ
ห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบสาม สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบนะครับ
เสียไปหนึ่งเซตถือว่าเป็นการเสียเซต
ครั้งแรกในรายการนี้ก็ชนะเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง เซตคว้าแชมป์ได้นะครับ
หลังจากคว้าแชมป์ก็มีนักกีฬาของเราเนี่ยได้รับรางวัลหลายคนนะครับ
ร่วมกับคนนี้วิภาวีสีทองส่วนพิมพิชยากกรำคว้ารางวัลผู้เล่นบีหลังยอดเยี่ยม
ก็คือตัวตบจากแดนหลังยอดเยี่ยมนี่แหละ
มิตรภาพของเกมการแข่งขันหลังจากจบเกมนะ
เล่นกันสนุกเลยนะครับโดยคนที่เปิดตบกันเฉพาะในเกม
ใช่นอกเกมไม่มาตบกันนะ ถูกต้องอันนี้เป็นนักกีฬาอย่างแท้จริงนะครับเล่นกันเหมือนเพื่อน
เริ่มที่จะมีแฟนคลับแล้ว นอกจากจะฟอร์มดีแฟนคลับก็ตามมาด้วย อ่า ครับ
คือตลอดทั้งทางเนี่ยคุยแต่เรื่องสวยไม่สวยถูกไหม ก็คง
คงเตรียมมาได้คุยกันได้แค่นั้นนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเอาตาทงชาติออกเนี่ยก็คือคนไทยด้วยกันนะ
ก็คือเมาส์มอยกันตามภาษาผู้หญิงนะครับ

ก็จะเดินทางไปยังจังหวัดนครราชศรีมาต่อนะครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
รายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ติดตามรับชมด้วยนะครับ
ใช่ต่อเนื่องเลยนะครับก็เป็นเรื่องดีเพราะว่า
จบจากอาเซียนเรามีความพร้อมต่อเนื่อง

คือไม่ต้องไปดูเรื่องของความฟิตแล้ว
ระบบการเล่นเริ่มจะลงตัวก็หวังว่าจะไปพีคในรายการเอเชีย
ว่าเป็นรายการที่เรานั้นคาดหวังมากกว่ารายการอาเซียนที่ผ่านมา ครับ